เราไปตรวจสอบเส้นทางที่จะขึ้นไปทางภาคเหนือนะครับ
ว่าการเดินทางในช่วงวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ติดตามจากรายงานของคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากเขตพื้นที่อำเภอกรกพระจังหวัดนครสวรรค์นะครับ

ครับคุณผู้ชมครับกลับมาดูบรรยากาศของการเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาของพี่น้องประชาชนในช่วงเข้าสู่เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณจุดของตำบลยางตาลอำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
จุดนี้เป็นจุดรอยต่อที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่ประตูของทางภาคเหนือนะครับ
ซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ห่างจากถนนเลี่ยงเมืองประมาณสัก สี่ถึงห้า กิโลเมตรนะครับ
จะเห็นว่าการจราจรขณะนี้เนี่ยเริ่มที่จะมีปริมาณรถมากขึ้นกว่าช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
แต่การเดินทางของพี่น้องประชาชนในวันนี้นะครับยังคงสามารถไหลล่องคล่องตัวเป็นอย่างดี
แล้วก็รถทุกคันถ้าคุณผู้ชมสังเกตขณะนี้นะครับจะเห็นว่ารถยังคงที่จะสามารถทำความเร็วได้พอสมควรในการเดินทางนะครับ
และคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมนำเรียนว่าตอนนี้ผมอยู่ที่จุดบริการประชาชนของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทั้งท้องถิ่นนะครับ
ที่นี่ก็มีการบูรณาการร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเขตของอบตเองก็ดีหรือจะเป็นเขตอำเภอก็ดี
รวมทั้งมีบริการของอปพรที่มีการอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ
จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ใครหลายๆคนไม่กล้าที่จะจอด ในการพักผ่อนหรือว่าจอดพักรถนะครับ
ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมมาดูภายในเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ทั้งอปพรทั้งการปฐมพยาบาลอย่างเช่นจุดนี้เนี่ย
เป็นการบริการของพี่น้องที่อาจจะมีการเหน็ดเหนื่อยหรือว่าเกิดปัญหาในการเดินทางที่มีการขับรถนานๆ
ขออนุญาตครับพี่อย่างจุดบริการตรงนี้เนี่ยเรามีบริการอะไรที่แบบว่ารองรับเกี่ยวกับพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางกลับมาบ้างครับ
ค่ะก็มีให้บริการเรื่องถ้าเกิดว่ามีการอุบัติเหตุเล็กน้อยก็จะมีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะถ้าเกิดว่ามีรุนแรงก็จะเรียกหนึ่งหกหกเก้าแล้วก็มีเป็นไข้ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนนิดๆหน่อยๆก็ได้
สามารถรับยาตรงนี้เพื่อบรรเทาอาการต่างได้

หลายคนไม่กล้าที่จะแวะอาจจะกลัวอะไรบางอย่างอยากจะบอกว่าไม่ต้องที่จะกลัวในการแวะจุดดังกล่าว
ค่ะเชิญรับบริการได้ค่ะ

ขอบคุณครับพี่ครับนี่ก็คือในส่วนของการบริการในเรื่องของการประถมพยาบาลหากเกิดอาการต่างในการเดินทางนะครับ
นอกจากนั้นเนี่ยจุดนี้ยังคงมีบริการของข้าวปลาอาหารรวมไปถึงอาหารแห้งไว้บริการพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางกลับด้วยนะครับซึ่งก็จะมีให้คุณผู้ชมได้เลือกเลย
อย่างเช่นข้าวเนี่ยก็จะเห็นว่ามีทั้งแกงนะครับแล้วก็บางคนไม่ทานข้าวที่นี่ก็มีข้าวต้มไว้บริการพี่น้องประชาชนนะครับแต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งครับคุณผู้ชมครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่แวะบริการณจุดที่ผมรายงานขณะนี้คือว่า เมื่อมีการทานข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะมีความประชาสัมพันธ์นิดนึงของเจ้าหน้าที่เนี่ย

จะบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ที่สำคัญการใช้บริการที่จุดตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และทั้งนี้ครับผมก็ขอให้คุณผู้ชมทั้งหลายนะครับที่อาจจะมีการเดินทางกลับในวันนี้หรือในวันพรุ่งนี้ก็ตาม ขอให้เดินทางกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพ แล้วก็กลับถึงภูมิลำเนาอย่างปลอดภัย และนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ณัฐพงษ์เรียบสันเทียข่าวไทยรัฐทีวี รายงานครับ ขอบคุณครับ